ไปดูคลิปที่สามารถเรียกรอยยิ้มของคนที่ขับรถ
แล้วรถมันติดได้แต่ว่าเห็นภาพนี้แล้วแบบอดยิ้มไม่ได้

คุณดิฉันว่าเขาถ่ายโฆษณาหรือเปล่า เออ พริ้วไหม มันพริ้วจังเลย
นี่คือเพลงที่เราได้ยินเบาซาวข้างหลังนี้

อะไรคุณผู้ชมบอกแค่พิกัดเขาถ่ายได้
สวนลุมพินีเป็นภาพของผู้ชายคนนี้ก็แต่งตัวมันก็เหมือนคล้าย
ตำรวจจราจรเหมือนกันแล้วก็ไปยืนกลางสี่แยกออกสเต็ปเต้นตามจังหวะ
โอ้โหเป๊ะลีลาพริ้วไหวเหลือเกิน
คนเขาจอดติดไฟแดงอยู่เขาก็แหมก็อดยิ้มไม่ได้สิ
ก็ต้องถ่ายคลิปอะค่ะว่าตำรวจมาทำอะไรตรงนี้คะ
ดูสิฮะยังไงชุดเนี่ยก็คือตำรวจล่ะครับ แต่เต้นเป๊ะเกินตำรวจไปไหมอะ
พริ้วมากพริ้วมากดูโอ้โอ้โอ้เนี่ยนะฮะเออ
คลิปนี้ก็มีคนแชร์ไปแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ตำรวจจริงหรือเปล่าหรือเป็นการแสดงเป็นการถ่ายโฆษณาอะไรหรือเปล่า
หรือถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจจริงทำไมแหมออกสเต็ปได้ออกสเต็ปได้เป๊ะเวอร์ขนาดนี้คุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าของโพสต์เองก็ออกมาเฉลยว่าภาพนี้มันคือการแสดง
แต่ถึงแม้เป็นการแสดงแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยเรียกรอยยิ้มให้กับทุกคนที่กำลังเครียดกับการติด
ไฟแดงอยู่ในแยกนี้ไงมันก็แบบอะผ่อนคลายไปได้บ้างนะฮะ จริง
เราเคยเห็นคลิปที่เขาออกมาทำกันเออ

แต่ว่าถ้าระหว่างหน้าที่ก็ ก็อย่าเพิ่งเต้นอยู่ในระหว่างหน้าที่